เราได้มีการติดต่อหารือกับภาคการเมืองอื่น
ที่ จะมีอุดมการณ์ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนในการดำเนินการ
ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐ
เราดำเนินการโดยมีหลักการนะครับหลักการใหญ่
ที่ผมเคยเรียนว่าข้อแรกก็คือ เอ่อ เราเน้น นะครับเราเน้นการหารือเอ่อร่วมกัน นะให้ความสำคัญกับนโยบาย
กรอบนโยบายแต่ละพรรคก็มีนโยบาย
เราหารือเรื่องนโยบายว่า เราจะร่วมกัน ขับเคลื่อนให้ประเทศเดินก้าวหน้า ด้วยนโยบายอย่างไรกันบ้าง นะครับ

พอหารือนโยบายเนี่ยเราก็จะหารือด้วยว่า ถ้านโยบายเป็นประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะ แบ่งจัดสรรงานกันอย่างไร
บุคลากร พรรคทั้งหลายมีบุคลากรผมเชื่อว่าที่มีความสามารถอยู่หลายท่าน นะครับ
เราจะมาวางตัวกันอย่างไร เราจะมาวางกระทรวงหน่วยงานกันอย่างไร
มันเป็นขั้นตอนอย่างนี้อยู่แล้วในตัวนะครับ
แน่นอนการหารือที่ผมเรียนบนหลักการนี้เนี่ยนะครับ
ก็ต้องมีการเจรจากับพรรคการเมืองในกลุ่มพวกเรานี่แหละอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเรื่องปกติของการเมืองนะครับ
มีการเจรจาอย่าง แต่ว่าเรา เจรจาบนหลักการที่ผมเรียน
ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อวันก่อนนะครับ
เราไปกันที่ไปเชิญพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยนะครับ
เราก็มีความเห็นร่วมกันในหลักการนี้เลยครับนะครับ
ถ้าจำกันได้วันนั้นเราบอกว่าเราเริ่มหารือนะเออหลัก
แนวทางทำงานจะทำด้วยกันอย่างไร
เริ่มจากนโยบายแล้วจะมาจัดสรรคนอะไรอย่างไรนะครับ
รายละเอียดนั่นคือรายละเอียดตั้งแต่วันนั้นเนี่ย
เป็นเรื่องที่จะต้องพูดจาหารือกันต่อไป
เรื่องการวางโครงสร้างการทำงานนะครับ บุคลากรกระทรวง

และเราก็จะเดินหน้าหารือกับพรรคอื่น ที่ นะครับ
มีจุดประสงค์ร่วมกันที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน
เราก็จะใช้แนวนี้นะครับเร็วนี้เราก็คงจะได้ติดต่อ
มีการไปพบปะอีกเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น
ยังอยู่ในขั้นตอนนะครับการเจรจาผมเรียนว่าเป็นของปกติ
เราได้รับฟังนะครับ ข้อเสนอเงื่อนไขของพรรคอื่นมา
เราก็เอามาพิจารณาในพรรคเราเหมือนกันนะครับ

เป็นอย่างไร เพราะเราก็มีแนวความคิด มีจุดยืนของเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนว่าสิ่งเหล่านี้กำลังดำเนินการไป
ไม่หยุดยั้งนะครับเราดำเนินหน้า เราดำเนินการอยู่
เพราะเราอยากให้ ทุกพรรคเนี่ยนะครับ
ยึด ว่าวันนี้เนี่ย เราเอาเรื่อง บ้านเมืองนำ

มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการเมือง แค่ต่อรอง แบ่งเค้กไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ วันนี้เรามีหลักเราจะเดินตามหลักนั้นนะครับ
ด้วยกันดังที่เห็นตัวอย่างเมื่อวันก่อนที่เราไปพบ สองพรรคการเมืองมาแล้วนะครับ
วันนั้นเราคุยกันในหลักการอันนี้แหละอย่างพรรค
เรื่องนโยบายจะเป็นนโยบายเกษตรหรืออะไรก็ตามนะครับ
เราก็จะต้องคุยกันให้มันตกผลึก แล้วก็ถึงจะไปว่าเออเจรจากันว่าหน่วยงานนี้ใครจะดูแลอย่างไรในตำแหน่งอะไร นี่ก็อยู่ใน
เราไม่มีปัญหาภายในนะครับ ไม่ใช่ปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่ผมเรียนว่า เราก็หารือของเราภายในพรรคเองก็มีบุคลากรที่มีความสามารถอยู่พอสมควร
เราก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับว่าจากนโยบายของเราหน่วยงานไหนที่จะมาผลักดันนโยบาย
ทำงานร่วมกับพรรคร่วมอย่างไร คนของเราจะวางกำลังอย่างไร เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีปัญหาภายในนะครับ
การพูดคุยภายในเป็นเรื่องปกติมาก ผมเชื่อว่าทุกพรรคก็ทำเช่นเดียวกัน
ในการจัดตั้งรัฐบาลขบวนการนี้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่าขบวนการนะครับทั้งหมดเนี่ยที่กำลังเดินหน้าและเดินต่อไป
เป็นเรื่องของพรรคนะครับ ยืนยันนะครับพรรคเป็นคนดำเนินการผ่านกลไกของพรรค
ครับ คือเราเรายืนยันว่าคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือทางพรรคเป็นคนดูแลเอง ไม่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ที่จะมีมาดูว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหน
คืออย่างนี้ครับพรรคเป็นคนดำเนินการถูกไหมครับในช่วงนี้ในการหารือกับพรรคอื่นก็ตามอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ถ้า นายกรัฐมนตรีนี่โดยโดยกฎหมายเลยถ้าได้ผู้ใดที่ได้รับ เลือกตั้งเข้ามานะครับ
ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป นะครับในการที่จะจัดตั้งครม.นะครับแต่ว่าให้เห็นว่าตอนนี้เป็นเรื่องของพรรคดำเนินการ นะครับ

คือทุกพรรคร่วมแล้วครับเราคุยหมดนะครับอย่างที่ผมเรียนเดี๋ยวก็จะมีรายการไปคุยต่อไปนะครับ
คือนี่ครับผมเรียนว่าเอ่อ
เราทำตามขบวนการนี้ไปนะครับคงไม่ใช่เรื่องของการจะไปชิงวงชิงโหวตอะไรนะครับ
ก็เราก็ทำนะครับไม่ใช่เพียงแต่พรรคประชาธิปัตย์นะครับทุกพรรคเหมือนกันมีการหารือนะครับ
ผมเชื่อว่า เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะลงตัวนะครับใช้เวลาหน่อย
อันนี้ เราไม่มีหรอกครับนะครับ เราหารืออย่างที่ผมเรียน นะเอานโยบายมา ดูด้วยกันว่าจะทำงานด้วยกันยังไง
เพราะนั่นเป็นสิ่งเราเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับเวลานี้
เอาอย่างนั้นก่อนนะครับแล้วก็นำไปสู่การจัดสรรกำลังบุคลากรนะครับ
ทุกอย่างก็เดินตามไปในกรอบเวลานี้นะฮะ แปลว่าภาพของการจัดสรรกำลังจะต้องเสร็จก่อนที่จะมีการประชุมโหวตนายกใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบเพราะมันเดินอยู่นะครับส่วนเรื่องของการโหวตนายกอย่างที่ผมเพิ่งพูดไป เราเราไม่ได้เป็นคนกำหนดวัน นะครับเราไม่ได้เป็นคนกำหนดวัน เมื่อมีการเลือกนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีท่านนั้นเนี่ย โดยขอบเขตอำนาจทางกฎหมายท่านก็ต้องมาดูถูกไหมครับในการจัดตั้งครม.อันนั้นก็ให้เป็นเรื่องตรงนั้นไป

การโหวตมา อ่า ท่านนั้นๆก็ต้องทำตามหน้าที่ที่จะ
นำไปสู่การจัดตั้งครม.นะครับมันเป็นอำนาจหน้าที่

เราก็มองอย่างเดิมนะครับว่าเอาอย่างนี้เอาล่าสุดในการ
ลงคะแนนเลือกประธานสภารองประธานสภานะครับ ถ้าดู
ตรงนั้นเป็น นิมิตหมายที่ดีนะก็เห็นว่า พรรค
ที่เราได้พูดคุยไว้ ก็ร่วมกัน ลงคะแนนตามนั้นนะครับ
ส่วนในอนาคตเราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถที่จะคุย
กันนะครับในเรื่องในแนวที่ผมเรียนเนี่ยได้มันก็
น่าจะเรียบร้อยทุกอย่างนั่นแหละนะครับ
ผมไม่มองนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าถ้าวันนี้เรา
มามองนะ ว่า ไอ้การเจรจาต่อรองเป็นเรื่องปกตินะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลมีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมาเกิด
สมัยนี้เป็นปกติ แต่ถ้าเรายึดนะครับ ยึดมั่นว่าวันนี้
บ้านเมืองต้องเดินหน้าให้ได้นะครับ เรื่องต่อรองเรื่อง
เจรจามีแต่ไม่ใช่เอาเรื่องนั้นนำเนี่ยผมคิดว่ามัน
เดินหน้าได้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของความได้เปรียบ
เสียเปรียบนะถ้ามองร่วมกันอย่างผมพูดนะไม่ใช่
เรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ
ผมไม่ทราบว่าใคร
ไม่มีเลย อย่าไป
ถึงท่านเลยท่านไม่ได้มาเกี่ยวข้องเลยที่ผม
เรียนขบวนการตรงนี้เป็นเรื่องของพรรคดำเนินการ

อย่างที่ผมเรียนนะครับ อยู่ในระหว่างดำเนิน
การเรายังไม่ได้กำหนดเลยว่าเก้าอี้ไหน

กำหนดเลยนะครับเลือกตั้งการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเราไม่ได้
มีสิทธิ์กำหนดนะครับเป็นเรื่องของสภา
พรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
เป็นเช่นนั้นครับแล้วก็ยืนยันตามนั้นนะเราไม่เปลี่ยน
เอ่อเราไม่มีเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพ
อย่างที่ถามนะครับตัดประเด็นนี้ออกไปได้เลย
การหารือภายในมีอยู่จริงอย่างที่ผมเรียน
อย่าไปคิดว่าการหารือคือความไม่เป็นเอกภาพ
การไม่หารือสิ ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่ง
จะไม่เป็นประโยชน์เท่าที่ควร
กับประเทศชาติ การหารือเป็นสิ่งที่ดี
อย่าเพิ่งบอกว่าพอหารือแล้วคือไม่เป็นเอกภาพ
อ้าวเรามีคนมาจากหลายภาคส่วนใช่ไหม
พรรคพลังประชารัฐเริ่มอย่างนั้น
การหารือก็ต้อง นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีเอกภาพ
อะนั่นบ้างไหม เห็นขยับไม่หลายที ขออนุญาต

ครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันครับ อยากจะขออนุญาตว่าอันที่หนึ่ง
ไม่ต้องกังวลใจความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐตามที่เป็นข่าวนะครับ
การที่พักมีบุคลากรที่ หลากหลายและมีสมาชิกที่ค่อนข้างมาก
นั้นเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่มีการพูดคุยกันนะครับ
นั้นให้สบายใจกับความเป็นเอกภาพของพรรคพลังประชารัฐ
สองการตัดสินใจทั้งหมดทางการเมือง จะเป็นการใจโดยระบบพรรค
พรรคมีคณะกรรมการแบบของพรรคนะครับมีท่านหัวหน้า ที่จะดำเนินการนะครับ
ในการที่จะเจรจากับพรรคร่วมในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็จะดำเนินการนะครับให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
เพื่อที่การจัดตั้งรัฐบาลที่พี่น้องประชาชนคาดหวังนั้นเนี่ย
ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับ การพูดคุยขนาดนี้เป็นทั้งข่าวจริงและไม่จริง
ก็อย่างที่ท่านหัวหน้าได้เรียนแล้วนะครับว่า
เป้าหมายพรรคพลังประชารัฐในฐานะพรรคแกนนำ

มากกว่าการดูว่ากระทรวงจะเป็นของใครก่อน
งั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังรวบรวมนโยบายของพรรคร่วมทั้งหมดเข้ามา
แล้วจากนโยบายพรรคร่วมที่เข้ามานั้นเนี่ย
ก็คือนโยบายที่พรรคร่วมจะต้องดำเนินการตามที่เราได้หาเสียงไว้
แล้วถึงจะไปขั้นตอนสู่กระทรวงต่างๆนะครับ
งั้นข่าวสารต่างๆขนาดนี้เนี่ย
เรียนว่าเราเดินมาถึงขั้นตอนนี้เท่านั้นเอง
และยังมีเวลาในการดำเนินการนะครับ
ก็ขอเรียนให้ชัดเจนไว้ตรงนี้